ส่วนนุ่มใหญ่ชาวพม่าค่ะอายุสี่สิบเก้าปี
ฆ่าโหดเด็กชายอายุสิบเอ็ดปีที่บอกว่าโหดเพราะว่าเขาใช้มีดเนี่ย
ฟันหน้าเด็กฟันที่ท้ายทอยเด็กแล้วก็ลากศพไปหมกไว้ที่ป่า
สภาพเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะส่วนสาเหตุคาดว่า
แค้นแม่ของเด็กคนนี้แค้นเรื่องอะไรเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
แต่จุดที่พบศพลักษณะมันเป็นแบบนี้ค่ะป่าย่าใกล้บ่อน้ำ
ภายในไร่มันต่อไม้แดงในอำเภอศรีราชาชนบุรีผู้ตายนะคะ
อายุสิบเอ็ดขวบเท่านั้นเองค่ะเด็กชายธนวัฒน์อิ่มขุนทอง
สภาพศพที่ไปเจอคือนอนหงายสวมเสื้อยืดสีแดงเนี่ยนะคะ จากการตรวจสอบสภาพศพบาดแผล
ค่อนข้างชะกันค่ะถูกมีดฟันที่ใบหน้าและท้ายทอย
ไปถามแม่ค่ะแม่ชื่อนางสาวมันติกาจันดวงให้การทั้งน้ำตาเลย
บอกว่าแน่ใจมากเลยว่าผู้ก่อเหตุที่ฆ่าลูกชายคือในวัน
อายุสี่สิบเก้าปีเป็นชาวพม่าถามว่าเพราะอะไรแม่
มั่นใจว่าเป็นผู้ชายคนนี้ที่ชื่อว่าวันแม่บอกว่าก่อนหน้านี้
ในวันเคยข่มขู่ที่จะฆ่าเธอกับลูกชายหลังจากที่คิดว่าเธอไปยุโยง
ให้แม่ของเธอเองเนี่ยเลิกกับในวันเนื่องจากในวันมีพฤติกรรมชอบตบตีแม่
อีกทั้งสองเดือนที่ผ่านมาในวันถูกไล่ออกจากงาน
ส่งผลให้แม่ต้องหนีมาพักอาศัยอยู่กับเธอ จนเมื่อช่วงเช้าวันเสาร์
ลูกชายของเธอสิบเอ็ดขวบซึ่งเป็นผู้เสียชีวิตหายตัวออกไปจากบ้าน
แล้วก็ไม่เห็นกลับเข้ามาอีกเลยเธอก็เลยร้อนใจค่ะ
ไปลงบันทึกประจำวันไว้ที่สพนขามพร้อมกับให้เจ้าหน้าที่
กู้ภัยออกตามหาสรุปสุดท้ายไปพบเป็นศพแบบนี้ค่ะ
ฟังเสียงแม่ค่ะ เจอฟุตบอลที่ลูกเคยเล่นอยู่ตรงนั้น อยู่ตรงหลังกอไผ่อันนี้เลยจ้ะ
ป่ายูคาแล้วทีนี้มันก็มีรอยนิ้วมือเหมือนลูกมาเล่นส
ตรงนี้แล้วแม่กับพี่สาวก็แยกไปหาเจอมีดกับเสื้อของผู้ชายคนนั้นใช่แต่มีด
อยู่กอไผ่ อ่าเดี๋ยวเราจะได้ข้อมูลให้เจ้าหน้าที่เขาลอง
แต่ว่าไม่เจอคนไม่เจอใครหนูก็พยายามหา
ตอนนี้มีดกับเสื้อยังอยู่ไหม ไม่อยู่จ้ะพี่สาวกับแม่เขาเก็บกลับบ้าน
ตอนนี้ตำรวจเองกระจายกำลังตามหาตัวในวัน
ตามไปหาที่ห้องพักไม่เจอค่ะแต่ว่าเจอเอกสารประจำตัว
หลังจากนี้จะรีบติดตามตัวมาสอบสวนอย่างละเอียด
พร้อมทั้งตอนนี้ต้องประสานไปที่ตมด้วยนะคะ
เผื่อเขาข้ามฝั่งไปประเทศพม่าแล้ว
ศพของเด็กชายอายุสิบเอ็ดขวบ
ให้หน่วยกู้ภัยเก็บรักษาที่โรงพยาบาลแหลมชะบัง
รอญาติมารับไปบำเพ็ญกุศลต่อไปค่ะ